เธอเป็นเจ้าของน้องแมวที่ชื่อว่าเจ้ามณี
มันน่ารักมากพี่อุ๋ยน้ำหนักเกือบแปดกิโลคือตัวอ้วนนะคะ
แล้วเจ้าของบอกรักมาก
นี่เจ้ามณีนะคะ มณีนะ
ใช่ค่ะเจ้าของบอกว่ารักเหมือนลูกเลยพี่อุ๋ย
แล้วมันหายไปจากบ้าน มันหายไปจากบ้านตอนดึกเมื่อวานนี้ เหรอ

มิวก็เป็นธาตุแมวเหมือนกันเข้าใจคุณมี่เลยอะ
เธอบอกเธอรักมากรักเหมือนลูกเลย
ไม่ใช่แมวที่แบบปกติมันจะไปบ้านนู้นบ้านนี้อะไร

ในบ้านแล้วคนที่เลี้ยงแมวในบ้านก็คือ
ก็จะเข้าใจว่าเวลามันออกไปข้างนอก

ไปเจอแมวตัวอื่นไปเจอหมาเจออะไรทำยังไงอะนี่

เจ้าของก็เลยมีการประกาศตามหา
แล้วก็บอกเลยว่าใครแจ้งพิกัดหรือว่าเจอนะ
หรือว่าแบบนำมาส่งให้นะ

คือเจ้าของบอกว่าประเมินมูลค่าไม่ได้

มีสติสัมปชัญญะดีทุกอย่างเลยนะ

เดี๋ยวลองไปดูตอนที่เขาประกาศตามหานะคะ เจอน้องมณีไหม ถ้าเจอน้องมณี น้องตัวสีเทานะ อ้วนๆบอกให้น้องกลับบ้าน
ตอนแรกคิดว่าน้องจะกลับมา

แล้วเธอก็ออกเดินตามหาค่ะ

เธอบอกว่าตาร้ายหยิ่งขู่เก่งเหมือนพร้อมตบแต่ไม่กัด
อันนี้คุณสมบัติที่เจ้าของเขาแจ้งเอาไว้
น่ารักมากจริงหายไปตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเมื่อวาน
แถวแถวทาวน์อินทาวน์ซอยทาวน์อินทาวน์สามเผื่อใครเจอนะคะ
สินน้ำใจใครพบเห็นเธอบอกว่าให้สามแสนเลย
แล้วเธอก็บอกเลยว่าตอนพิมพ์ว่าจะให้สามแสนเนี่ยมีสติดีนะมีสติสัมปชัญญะดีนะ
เพราะว่าน้องมีค่ามากกว่าจะตีเป็นราคาเป็นมูลค่าได้
เราไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนิดนึงทีมข่าวของเราได้มา
ภาพนี้นะคะตอนตีสี่ห้านาทีสิบแปดเมษายนก็คือเมื่อวาน
เห็นเจ้ามณี นี่นี่นี่มันเดินเดินเดินไปแบบนี้พี่อุ๋ย ครับ
มันไปทางซอยทาวน์อินทาวน์ซอยสองบ้านเขาอยู่บ้านอยู่ซอยสาม
มันเดินไปทางซอยสองแล้วแถวนั้นมันจะเป็นป่าป่าหน่อยด้วยอะข้างทางอะค่ะ นี่ไงนี่เห็นไหม
มันเดินเดินเดินไปแบบนี้ค่ะโอ้ยสงสารเขาบอกมันไม่เคยออกจากบ้านเลยอะ
จะอยู่ตรงไหนนะคะตอนนี้คือวันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
คนก็ช่วยกันตามหานะเจ้าของแมวเองก็ยังตามหาอยู่นะคะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหานะคะเราได้คุยกับเจ้าของแมว
คุณณฐาธราพัฒระจารุเดชหรือคุณมี่อายุสาม
คุณมี่บอกว่าเธอมีแมวสามตัวพันเดียวกันหมดเลย
แล้วก็มีเหมือนเอกสารรับรองสายพันธุ์ทุกตัวเลยอะค่ะ ครับ
วันที่เกิดเรื่องเธอเปิดประตูบ้านแง้มเอาไว้
แมวก็เลยเดินออกไปสองตัว คือเจ้าโรมันกับเจ้ามณี อืม
แต่โรมันมันเดินออกไปแล้วนั่งอยู่หน้าบ้าน ไม่ไปต่อ
มณีเดินไปเลยค่ะ พอรู้ว่ามณีหายไปออกตามหาทันทีนะคะ
รอปภหน้าหมู่บ้านบอกว่าเห็นนะ เห็นตอนตีสาม
เธอก็เลยสงสัยว่าหลุดไปหน้าหมู่บ้านหรือเปล่า
คือข้างหมู่บ้านจะเป็นกำแพง กำแพงสูงค่ะ ครับ
มณีกระโดดไม่ได้เพราะมันอ้วนน้ำหนักแปดกิโลกรัม ครับ
แมวบ้านมิ้วเนี่ยสี่กิโลกว่ายังว่าหนักเลยพี่อุ๋ย

เธอก็เลยตัดสินใจโพสต์ประกาศตามหานะคะ
ตอนแรกให้สินน้ำใจหมื่นหนึ่ง
เพราะคิดว่าน้องแมวน่าจะไปไม่ไกลน่าจะยังอยู่ในหมู่บ้าน
แต่พอหาในหมู่บ้านไม่เจอกลัวว่าจะหลุดไปไกล
เพิ่มสินน้ำใจเป็นสามแสน
เผื่อใครเจอค่ะช่วยเอาน้องมาคืนหน่อย
บอกว่าที่ตั้งรางวัลเป็นสินน้ำใจขนาดนี้
เพราะรักจริงรักเหมือนลูกจริงขอแค่ได้น้องคืน
เชื่อไหมคะตั้งแต่เธอประกาศตามหาคนติดต่อเธอเยอะเลย

แต่เธอบอกว่าแหมติดต่อมาถามแค่ว่าได้สามแสนจริงไหม ให้สามแสนจริงหรือเปล่า อ๋อ นี่คนมาช่วยหากันเยอะเลยแหละวันนี้ เออ ครับ ใช่แต่เธอบอกให้จริงนะ ให้สามแสนจริงๆนะคะ เธอรับทุกสายที่ติดต่อเข้ามาตอบ
เมนต์ที่ถามเข้าไปนะคะเธอเลยบอกว่าขอเถอะขอเบาะแสจริงนะ
ถ้าเจอแล้วถ่ายรูปมาอินบ็อกซ์มา
ก็ได้นะเธอไปรับเองเลยเธอเป็นห่วงมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าเจ้ามณีจะอยู่ยังไงแล้วก็เจ้ามณีป่วยเป็นภูมิแพ้ด้วย
ดูแลยากด้วยแล้วเป็นแมวบ้านไม่เคยออกไปไหนเลยอะค่ะ
คือค่าตัวน้องไม่ได้เยอะแต่ว่าหมายถึงว่าตอนเราซื้อมาไม่ได้เยอะ
แต่เขามีคุณค่ากับเราทางจิตใจเนี่ยมันมีคุณค่ามาก
เขาเหมือนลูกคนนึงแล้วเราเป็นโรคทั้งใบของเขา
คือไม่มีเราดูแลเขาเนี่ยเขาจะอยู่จะกินยังไงเขาไม่เคยออกมาข้างนอกเลย
คือเขาออกมาแล้วแบบหรือมีคนอุ้มเขาไปก็แบบอยากให้เอามาคืน
ด้วยความที่น้องไม่มีปอกคออาจจะแบบคนอุ้มไปช่วงฝนตก
อาจจะสงสารน้องอย่างนี้ค่ะแล้วก็แบบก็อยากจะคืนเรานะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดต่อทางไหนใช่คือการที่เราแบบเพิ่มเพิ่มเงินตรงเนี้ย
หวังว่ามีคนแชร์บอกปากต่อปากจะได้มีคนแบบช่วยเป็นหูเป็นตาให้
ไม่ได้คิดว่าแบบเออต้องมาระดมกันหาเพราะก็กลัวน้องแตกตื่นอยู่
ว่าแบบน้องอาจจะตื่นคนเราก็ยังมีหวังว่าเราจะเจอเขา
เราหวังตลอดค่ะเรายังรับรู้ได้ว่าเขายังอยู่แถวนี้ยังมีชีวิตอยู่
มณีนะคะ ส่งรูปไปหรือว่าแจ้งไปได้ที่คุณมี่นะคะฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้า เก้า แปด เก้า หรือว่า เฟซบุ๊ก ชื่อคุณแม่มีมี่ค่ะ โอ้ยมันน่ารักมากเลยค่ะอ้วนกลม ใช่เป็นห่วงเลยครับ อ่า สองวันสองคืนแล้ว

แล้วแต่ตัวแล้วแต่ นิสัยของแมวแต่ละตัวเลยพี่อุ๋ยใช่ไหม
ก็หวังว่าจะเป็นเหมือนที่คุณมี่บอกนะว่าอาจจะมีคนเจอ
อุ้มไว้เก็บไว้แต่ไม่รู้จะคืนใครคืนที่ไหน
หรือบางทีเราเจอเราก็ไม่รู้จะเข้าไปใกล้แล้วเขาจะตกใจแล้วไปกันต่อหรือเปล่า
แล้วด้วยความที่เขาก็ตัวใหญ่ตัวอ้วนใช่ไหมบางคนก็ไม่กล้าจับหรือเปล่า